อันนี้ก็รอเลยค่ะวันนี้แหละคุณผู้ชม
กุมภาพูดถึงเบนส์เดมอน

ผู้ต้องหาคดีมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยนะคะ

จะมาวันนี้พร้อมกับน้องชายอีกสองคน
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาสายการบินไทยนะ
จะมาถึงที่สุวรรณภูมิบ้านเราสามทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะ
แต่เรื่องนี้ถูกจับตามองนะ
ว่าตำรวจเนี่ยโอ้โหจะไปรวบตัวเลย
หรือว่าเป็นการให้เขาเข้ามามอบตัว
ก็นั่นน่ะสิเพราะว่ามีผลนะมีผลต่อการประกัน
นี้มีผลเนอะ มีผลต่อทางคดีนะ ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็ไม่รู้ไงว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
คุมตัวตามหมายจับแล้วก็เอาไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิหรือจะยังไง
เพราะอะไรรู้ไหมคุณไผ่ลิกคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพักเศรษฐกิจไทยเนี่ย
เป็นพี่ชายคนสนิทของคุณดิวนะก็เลยโพสต์แล้วก็บอกว่า
แหล่งข่าววงในเขาบอกว่าจะมีคนที่มีหมายจับเดินทางเข้าประเทศใช่ไหม
เพราะฉะนั้นตอนนี้การจะใช้คำว่ามอบตัวเนี่ยมันจะง่ายต่อการประกันตัว
ดังนั้นวัดใจตำรวจสตมหน่อย สร้างบรรทัดฐานหน่อยว่าการกลับมาของผู้ต้องหาที่มีหมายจับเนี่ย
จะเรียกว่าอะไรคุณมอบตัวจับกลุ่มตัวหรืออย่างไร

ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับทิ้งท้ายไว้ด้วย
ท่านผู้การคงไม่ถามว่ามีครอบครัวหรือยังเหมือนครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วจำได้ไหมที่เป็นประเด็นในโซเชียลที่อะไรนะพูดถึงผลงานผลงานของผู้กองไบรท์ใช่ไหม
ว่ามีอะไรบ้างดีอะไรบ้างแล้วพอนักข่าวถามอะทำไมผู้ใหญ่สตมถามกลับไปว่า
น้องมีสามีหรือยังมีครอบครัวหรือยังคือเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกัน
คุณผู้ชมฮะก็ต้องจับตามองนะค่ำคืนนี้นะ
ในการที่เบนท์เดมอนจะเดินทางมาถึงบ้านเรานะฮะแล้วก็รูปของการดำเนินคดีต่อไป
ผมเข้าไปดูคุณไผลลิกในเฟซเนี่ย

ยังไม่มีอะไรโพสต์นอกจากเมื่อกี้นะฮะ